เพราะว่าตอนแรกผู้ชายคนนี้นะถือมีดบุกเข้าไปในวัด
แล้วขู่ด้วยนะจะแทงพระจะฆ่าพระ
นี่พอลูกศิษย์วัดนะโทรแจ้งตำรวจ
คุณผู้ชมดูนะตอนที่ตำรวจมาถึง

ค่ะ

เออเร็ว รู้จัก
กองอยู่อะเราอะเออแล้วไปทำอะไรแล้วพระเขาคุยยังไง
เอาวางลงเอาวางให้หมดเลย เอาวางลง นี่ครับ เอาไม่มีอะไรวางกระเป๋าวางด้วย แล้วเราไปเป็นยังไงไปทำไมทะเลาะอะไรเขา ไม่ได้ทะเลาะครับ เขาว่ายังไง ไปเรื่อยครับไปนั่งเล่นที่วัดครับ

ก็ดูเป็นคนละคน

ขู่จะแทงพระขู่จะฆ่าพระค่ะครับ

แล้วตำรวจก็เลยถามไงว่านี่นี่เอามีดไปก่อความวุ่นวายที่วัดป่ะเนี่ย

เขาก็ปฏิเสธบอกเปล่าไปนั่งเฉย
ไม่ได้ถือมีดไปขู่ไม่ได้พกมีดด้วย

นี่เห็นไหมดึงออกมาจากกระเป๋านั่นน่ะ

ยาวสักอุ้ยมากกว่าฟุตนึงอะนะ

แล้วก็มีพวกเหล็กสเตนเลสสีเงิน
ขนาดหนึ่งฟุตอีกสองท่อน

ผมก็ถือมีดไปขู่ที่วัดจริงครับ

ไปที่โรงพักแล้วพระมาด้วยเห็นไหม
สอบถามไปสอบถามมารู้ชื่อแล้ว
ในกิ๊กผู้ชายคนนี้ นายชัยรัตน์จอมแปลงอายุสามสิบสามปี ครับ
แล้วพระที่มาด้วยเนี่ยคือพระวุฒิศักดิ์ตะสุนะคะ
เป็นพระลูกวัดดอนแก้วที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก
พระเนี่ยท่านเล่าเหตุการณ์ให้กับตำรวจฟังแล้วก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะอัตมาก็สนทนาอยู่กับลูกศิษย์ที่กุฏิวัดนั่นแหละ
เห็นเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาชื่ออะไรนะในกิ๊กใช่ไหม
กิ๊กเนี่ยปั่นจักรยานมาจอดแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่ในวัด
หลังจากนั้นในกิ๊กเขาก็มาที่กุฏิที่อัตมากับลูกศิษย์นั่งคุยกันอยู่
อาตมาก็ถ่ายถามปกติเพราะว่าดูแล้วเอออาจจะมาขอข้าวกินหรือเปล่า
สุดท้ายเอามีดมาขู่แล้วทำใจดีสู้เสือนะตอนนั้นน่ะถอยไปตั้งหลัก
คือตอนนั้นลูกศิษย์วัดเขาก็หยิบท่อนไม้มา

หลังจากนั้นนายกิ๊กก็ปั่นจักรยานไปตามถนน
เข้าไปในสวนสาธารณะแล้วตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจหาสารเสพติดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ